มีคุณแม่ของเด็กชายวัยห้าขวบคนหนึ่ง
เขาร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน นะฮะ ค่ะ

บอกว่าเด็กโดนหมากัด หูขาด
เจ้าของหมาเนี่ยบอกให้หนึ่งหมื่นก็มากพอแล้ว

หลังจากนั้นเธอก็โพสต์ภาพบาดแผลของลูกชาย
ลูกชายวัยห้าขวบนะครับที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
วันที่ถูกกัดเลยนะเห็นไหม

ใบหน้าหนักสุดก็คือที่ใบหูด้านซ้าย
นี่เย็บแล้วนะฮะคุณหมอเย็บให้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

ดูแผลนะคะขนาดเบลอภาพเนอะ

ต้องเย็บแบบรอบใบหูอะครับมีแผลถลอกที่ใบหน้าที่นิ้วที่แขนด้วยนะครับ
จากนั้นนี่ฮะคุณแม่ของน้องก็โพสต์ข้อความเอาไว้อีก
บอกขอโทษที่ภาพอาจจะน่ากลัวหน่อย พี่ชายเข้าไปช่วยหลาน เลยโดนด้วย
หมายถึงพี่ชายของตัวเธอนะฮะก็คือลุงของเด็ก
โดนเข้าไปที่หน้าแข้งด้วยค่ะตอนลุงเข้าไปช่วยหลาน
ไปกันหมาออกจากหลานเนี่ยฮะโอ้โหคมเขี้ยวกัน
ไหมนี่ฮะนอกจากนี้นะครับเธอยังโพสต์
ลักษณะตัดเพาะนะครับบอกว่าค่าของคนมันต่างกัน
ถ้าเป็นลูกสอสอหรือคนมีชื่อเสียงจะเรียกเป็นล้านก็ได้
ตรเนี่ยเธอบอกตรท่านหนึ่งกล่าวไว้
ที่เธอโพสต์แบบนี้เนี่ยเราสอบถามไปนะฮะ
กับเจ้าของสุนัขที่มากัดลูกชายเธอแล้วก็พี่ชายเธอด้วย
ไปเจอคำพูดที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันต่างกัน
ยังไงลองฟังเถอะนะฮะ ตอนนี้กำลังฝึกมันอยู่ล่อมันอยู่คือเอาอาหารป้อนก็ดูในวิธีแล้วยูทูบเขาแหละ แต่เรื่องไอ้ค่าไอ้นั่นที่ว่าเขาใส่ให้มาเรื่องค่า
เคสแบบนี้ที่ปรึกษามานะเขาเรียกกันหลักแสนภาษา ครับ ใช่ภาษาแล้วก็ถ้าเกิดเอ่อใน ครับ รู้เหรอ ไอ้ที่มันไม่เป็นอะไรมันก็ เออบุญของป้าแล้ว ท่านผู้ชมครับ

อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนี่เล่าไปเธอก็ร้องไห้ไป
เพราะลูกชายโดนครั้งที่สามแล้ว

คนในบ้านหลังนั้นแต่ไม่ใช่เจ้าของหมานะ เขามาตัดผมที่ร้านของเธอนะครับ
ลักษณะเอาไม้ตีพื้นเล่นนี่ฮะเธอก็ไปพาลูกชายเข้ามาด้านในบ้าน
แต่มันจังหวะหนึ่งที่เธออยู่ข้างในบ้านกันแล้วเนี่ยไม่ทันเห็นว่าลูกชายเนี่ยออกไปหน้าบ้านอีกทีตอนไหน
ได้ยินเสียง อีกทีแบบ เสียงลูกเนี่ย ร้อง กรี๊ดดังลั่นเลย อยากให้ เขารับผิดชอบและให้ความเป็นธรรมต่อลูก และพี่ชายอืม
ทีนี้ตอนนั้นพอได้ยินเสียงลูกร้องเนี่ยนะฮะก็วิ่งออกมาดูหน้าบ้านเธอบอกแทบช็อกนะครับ
เพราะภาพที่เห็นก็คือลูกชายเนี่ยกำลังถูกหมาตัวนั้นเนี่ย
แบบรุมกัดลุมขย่ำเข้าใบหน้าเข้าศีรษะ คนที่อยู่แถวนั้นก็รีบไปอุ้มลูกเธอออกมา
พี่ชายของเธอก็พยายามวิ่งเข้าไปช่วยหลาน ไปกันหลานก็ถูกหมาเนี่ยมันกัดเข้าหน้าแข้งอีก ค่ะ
นี่ฮะหลังจากนั้นก็พาแมททิวแล้วก็พี่ชายมาที่โรงพยาบาล
ซึ่งพี่ชายโดนเข้าหน้าแข้งแต่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ
แมททิวนะครับหนักเลยนะฮะหูนี่ขาดนะฮะ
หูข้างซ้ายต้องเย็บนะครับที่ศีรษะที่ใบหน้าที่แขนที่ขาอีก
คุณหมวยบอกหลังจากนั้นก็ไปคุยกับเจ้าของสุนัขนะครับ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นเครือยาศกันด้วยบ้านอยู่ตรงข้ามนะครับ
ทางเจ้าของสุนัขเขาเป็นแม่ลูกคู่กันนะฮะลูกสาวกับแม่นะครับ
เขาบอกเดี๋ยวโอนเงินให้หนึ่งหมื่นบาทเพื่อเอาไปเป็นค่าเดินทางไปรักษาไปโรงพยาบาลอะไรก็ว่าไป
แล้วโอนมาให้เมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม นี่เธอก็พาลูกชายไปโรงพยาบาล
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลออกมาจากโรงพยาบาลก็ไปถามความรับผิดชอบเยียวยาเพิ่มเติม
ราะว่ามันต้องรักษาตัวต่อเจ้าของหมาบอกอ้าวก็ให้หมื่นนึงแล้วไง
ถ้าไม่พอยังไงก็ต้องไปแจ้งตำรวจเอา พี่ชายเธอก็เลยไปแจ้งความนะฮะ
ลงบันทึกประจำวันแจ้งความเอาไว้แล้วก็มีการโต้เถียงกันไปมาเกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษานะครับ
ด้วยความโมโห พี่ชายของเธอในวันนั้นก็เลยบอกไปเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เรียกค่าเสียหายสองแสนบาทกันแล้วกัน
แม่โดนล้อมาตลอดเรื่องแผลเป็นแม่ไม่อยากให้น้องโดนล้อเรื่องแผลเป็น
แม่อยากได้ลูกคนเดิมของแม่กลับมา ลูกที่ไม่มีรอยแผลเป็นค่ะ
อยากได้ลูกอยากได้ลูกที่สภาพจิตใจเหมือนเดิมกลับมา
แค่อยากจะบอกว่าเข้าใจว่าเรื่องนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับใครอะ

อยากให้เขารับผิดชอบและให้ความเป็นธรรมต่อลูกและพี่ชายของเราค่ะ

คือมันไม่ใช่แค่บาดแผลทางร่างกาย เนอะ อยากได้ ลูก อม

แผลเป็นที่จะอยู่ติดตัวเด็กไปจนโตอีกอะ
เธอบอกเธอก็เธอก็มีเรื่องประสบการณ์อะไรลักษณะแบบนี้

ต้องมามีเรื่องแผลเป็นต้องอะไรพวกนี้นะฮะ

แต่เคราะห์ดีนี่เห็นไหมฮะตัวนี้ไม่ใช่สุนัขที่มากัด

นี่คือเจ้าบิ๊กเป็นสุนัขที่บ้านของน้องแมททิว
ตอนนั้นเนี่ยมันวิ่งเข้ามาช่วยด้วยนะฮะ
ไปกัดสู้กับหมาคู่กรณี
จนเจ้าบิ๊กนี่โดนกัดเข้าที่หูเหมือนกัน

บิ๊กก็โดนเข้าหูน้องแมททิวก็โดนเข้าหู

จังหวะคงง่ำมาก็เข้าหูพอดี

หน้าแข้งนี่ระยะความสูงก็พอกัน

คุณไอซ์บอกวันนั้นถ้าไม่ได้บิ๊กนี่นะฮะเจ้าบิ๊กเนี่ย

เพราะไอ้หมาบ้านคู่กรณีโอ้โหมันพุ่งเข้ามาแบบ อืม

ดูรอยเขี้ยวเห็นไหมนี่
หลังจากเกิดเหตุไปแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่พฤษภาคม
บ้านนั้นก็ไม่ขังหมานะฮะ

นี่ไม่ใช่ก่อนเกิดเหตุนะนี่หลังเกิดเหตุ ดูนะครับ

มันจะดุโดยเฉพาะเวลาเห็นเด็กนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้คุณไอซ์บอกไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
เพราะว่าลีโอเนี่ยมากัดแมททิวหลานชาย

ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลอะไร

แต่ครั้งนี้เนี่ยตอนนี้ก็เย็บแผลนี่ไปเอาไหมออกแล้ว ค่ะ
เอาได้ออกแล้วเห็นไหมฮะแต่มีบาดแผลรอยแผลเป็น
ที่คุณแม่เขาแบบรู้สึกเครียดมาก

เดี๋ยวโตมาจะเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
พอกัดครั้งที่สามแล้วเหมือนกับ เขาช่วย เขาก็ช่วยมาหมื่นนึงอะ
จิตใจของเด็กอีกนะฮะทุกผู้ชมครับ

คุณเนติชาวที่ลงพื้นที่ไปก็เลยไปคุยกับทางบ้าน

เจ้าของหมาลีโอนะฮะ

ก็คือคุณสายทองที่เป็นคุณแม่นี่ฮะ ลูกคือคุณแน็ตนะครับ
สายทองกับลูกสาว นี่คุณสายทองก็พาเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไป
ดูลีโอ บอกตอนนี้เนี่ยพี่ขังไว้ในกรงแล้วนะ ไม่ได้ปล่อยเพ่น
พ่านแล้วนะ โดยยอมรับว่าเจ้าลีโอเนี่ยมันไม่ชอบเด็กจริง เพราะ
เคยถูกเด็กแกล้ง แต่ที่ผ่านมาไม่เคยไปกัดใครนะ วันเกิดเหตุ
เนี่ยเป็นจังหวะที่แมททิวเนี่ยเด็กกำลัง แบบยืนแบบเอาไม้เนี่ย มาสะบัด
เล่นมาตีเล่นอยู่หน้าบ้าน ทำให้เจ้าลีโอมันเห็น
แล้วมันก็เลยคงจะหงุดหงิดหรือเห็นหรืออะไรไงมันก็เลยไปกัดเด็กนะฮะ

ที่ผ่านมาเนี่ยทางคุณสายทองเนี่ยบอกว่าตัวเธอกับลูกสาวพยายามถามถ่าย
อาการของน้องแมททิวตลอดนะหลังจากเกิดเหตุ
เพราะยังไงก็เป็นญาติกันก็เหมือนเป็นหลานชายสำหรับแมททิว
หลังเกิดเหตุตกลงช่วยเหลือเยียวยาค่ารักษาพยาบาล หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งการช่วยหนึ่งหมื่นเนี่ยเธอยืนยันว่านี่คือการช่วยเหลือเบื้องต้น
บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยเหลือต่อไปตามความเหมาะสม
แต่อยู่อยู่ทางนั้นเนี่ยมาเรียกสองแสน ซึ่งทางเธอเนี่ยทางคุณสายทองเจ้าของเจ้าลีโอเนี่ยบอกว่า
มันมากเกินไป ส่วนไอ้ที่บอกไม่มีเส้นไม่มีสาย
ถ้าเป็นลูกสอสอลูกตำรวจอะไรเนี่ยเธอบอกไม่มีทั้งนั้นอะ
เธอไม่เคยรู้จักกับใครคนใหญ่คนโตตำรวจที่ไหนทั้งสิ้นไม่มีเส้นสายอะไรด้วย
เอาเป็นว่าที่เรียกมาสองแสนมันเยอะไปและถ้าตกลงกันไม่ได้
ก็คงต้องปล่อยให้ไปคุยกันต่อที่โรงพัก

ว่าจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนมันก็เสี่ยงมีความผิดแล้ว
แล้วกรณีมีคนบาดเจ็บเดือดร้อนจากการถูกสัตว์เลี้ยงของเราทำร้าย
ก็มีความผิดมีทั้งโทษปรับและจำคุกนะครับ
ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนที่เขาถูกทำร้ายด้วย

กรณีอย่างนี้นะฮะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดเจ็ดครับ
แม้ยังไม่เกิดความเสียหายกับใครหรือทรัพย์ของใคร

ในกรณีที่สุนัขไปกัดคนอื่นนะครับ

มีความบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
กรณีที่บาดเจ็บธรรมดาก็รับโทษสถานหนึ่ง

ก็ต้องรับโทษไม่จำคุกไม่เกินสามปี

นอกจากนี้ยังต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย

ในระหว่างที่ต้องรักษาตัวนะครับอาจจะมี

แต่ที่สำคัญคือต้องไปดูแลสุนัขกันให้ดีด้วย